พอสิ้นเสียงเพลงของผมเพลงนี้
ช่วยปรบมือให้ผมที
ขอให้โชคดี เถิดครับแฟน
ก็ปรบมือให้ตามเนื้อเพลงนะครับโชคดี
ขอฝากไว้สักนิดหนึ่ง ยินดีค่ะฮึบค่ะคุณป่า เป็นไงคะพี่จอร์ด
โชคดีครับแฟน ถูกต้องไหมครับคุณพ่อ

แต่ทำไมเจ้าตัวดูอึมครึมอย่างนี้ค่ะพี่จอร์ด

ท่อนฮุกตอนวักวักไปปลาย
ผมนี่เป็นนักร้องน้องใหม่
ได้รับแรงใจจากแฟนๆใจแสนปลื้ม

เนื้อมันหายไปตอนนั้นแต่
คล้ายๆว่าร้องร้องไปโดยความเคยชิน
อัตโนมัติ เราจะให้พี่จอร์จตื่นเต้นไปอีกสักพักหนึ่งเลยเพราะว่าเรายังไม่เฉลย นะคะ คาใจไปก่อน ใช่ ให้คาใจกันไว้
ขออนุญาตย้อนอดีตตอนที่เราเจอกันครั้งแรกหลังจากมาออกรายการไป
ก็มีเพื่อนมีใครติดต่อพี่จอร์ดมาบ้างไหมคะ
มีครับมี อือฮึ โดยเฉพาะเพื่อน ๆ ที่สมัยเรียน

เก่ากว่าเพาะช่าง มาเยี่ยมที่บ้าน แล้วก็ช่วยสมทบทุนซ่อมบ้านด้วย
ใจดีจังเลย ก็
ก็เรียกว่าทำให้มีความสุขใจ
นอกจากนอกจากจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแล้ว
ก็ได้เห็นถึงน้ำใจของเพื่อนๆ ที่ห่างหายกันไปนาน
หลายสิบปีก็กลับมาก็มาเยี่ยมกัน
พูดคุยกันให้กำลังใจกัน
แล้วก็ยังได้ติดต่อกันพูดคุยกันในไลน์บ้าง
ครั้งที่แล้วว่ามากำลังใจพี่จอร์ดดีเยี่ยมแล้วนะ
ครั้งนี้พี่จอร์ดกับคุณพ่อก็สุดยอดของความดีเยี่ยมของกำลังใจเลยค่ะ
เลิศจริงนะคะยิ่งดูยิ่งมีความสุข

เหลือเพลงสุดท้าย
ที่พี่จอร์จจะได้มีโอกาสโชว์ลวดลายให้พวกเราได้ดู

พี่จอร์ดช่างน่าหลงไหลและน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ดนตรีเก่ามาก ยังไงคะเนี่ย เมื่อก่อนเคยร้อง แต่ก็ทิ้ง

เบอร์สองครับ สองนะครับ
คุณจอร์จเลือกมาแล้วนะครับแผ่นที่สองก็คือ

หมายความว่าเพลงที่เปิดอินโทรไปเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ต้องร้องข้ามไปเลยค่ะ

แต่เราดันอยากร้องค่ะพี่จอร์ด
เนื่องจากว่าเป็นเทปพิเศษนะครับเราก็อยากให้คนพิเศษของเราได้ร้อง

อนุญาตครับ แต่ว่าได้เงินในเพลงนี้แล้วนะครับ อนุญาตเนอะ
แล้ววันนี้พิเศษจริงไม่ให้ร้องคนเดียวค่ะ
เราจะขอเรียนเชิญคุณพ่อคะ

ไม่น่าเชื่อว่าความฝันของพี่จอร์ดอีกแบบนึงจะเป็นจริง
จากเรื่องบ้านแล้วยังได้ร้องเพลงคู่กับคุณพ่อด้วย
ครับก็สมกับเป็นวาระพิเศษนะครับ
วันนี้เราจะให้ นักสู้ชีวิตของเราคุณจอร์ด

มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง

คิดถึงพี่หน่อยนะกลอย นะคอยใจพี่
ห่างกัน อย่างนี้

พี่ บ้างไหม
อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืม สัจจาอย่า ลืมอย่าลืมอย่าลืม
สัญญาที่ให้
ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกัน
คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้
เมื่อยามหลับไหล
น้องเจ้าจะได้นอนฝัน
ข้างคืนเมื่อใด
แก้วใจโปรดมอง
แสงของนวลจันทร์
เราสบตากัน ในแสงเลือเลื

ข้างแรม
ฟ้าแซมดารา
น้องจงมองหาดาวประจำเมือง
ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาว
ทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองเนือง
ถึงสุดมุมเมือง ไม่ไกล
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจเจ้า
พี่ตรง พี่เหงา
เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม
ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาว
ทุกคราวก็ได้
เราต่างสุขใจ
เมื่อคิดถึงกั
น ขอบคุณครับ
นับเป็นโชคดีนะครับที่เปิดแผ่นป้ายข้ามไปเลย
สำหรับเพลงนี้นะครับ
การร้องเพลงของพี่จอร์ดและคุณพ่อในวันนี้นะคะ
ทำให้เราได้เห็นว่าความสุขเล็ก

อาจจะสร้างความสุขมหาศาลให้กับคุณได้

แต่ความสุขใจเต็มที่เลย

ขอบคุณคุณพ่อนะคะที่ขึ้นมาร่วมแจมนะคะ

ณตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่ต้องเฉลยกันค่ะคุณป่า
ใช่แล้วนะครับก็ทั้งสามเพลงนะครับ

คิดถึงพี่ไหมนะครับ

เพลงนี้ข้ามไปเลยนะครับ
เพลง นี้ได้ เงิน ทุนเอาไปสู้ชีวิตแน่นอนนะครับ ครับผม
ส่วนเพลงที่สองนะครับก็คือ
โชคดีครับแฟนสอนเพชรสอนสุพรรณ
และเพลงที่สามเผลอใจรักยอดรักสลักใจ

เรามาดูกันสิว่า จะถูกต้องหมดทั้งสองเพลงที่เหลือหรือไม่นะครับ
ตอนนี้ถึงเวลาที่จะเฉลยแล้วครับ
แน่นอนนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ
คิดถึงพี่ไหม สอนคิรีศรีประจวบ
คุณ จอร์จ ร้อง ได้ครับ
ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทครับ
มาดูอีกสองเพลงที่เหลือนะครับ
โชคดีครับแฟนสอนเพชรสอนสุพรรณ
คุณจอร์จ ร้อง

ร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้

ตอนนี้ร้องได้ไปสองเพลงแล้วนะครับ
คิดถึงพี่ไหมและโชคดีครับแฟน
คุณจอร์ดรับไปแล้วแน่สองหมื่นบาท
และเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงสุดท้ายเพลงที่สาม
เผลอใจรักถ้าเพลงนี้ผมประกาศว่าคุณจอร์จร้องได้
คุณจอร์จจะรับเงินรางวัลสูงสุดในรายการพิเศษของเราวันนี้นะครับ
และ เพลงที่สาม เผลอใจรัก ยอดรักสลักใจ
คุณจอร์ดร้อง

เรียบร้อยค่ะในเทปพิเศษนี้ร้องครบสามเพลง
รับเลยค่ะสี่หมื่น
ก็ต้องถือว่ามาในคราวนี้ในการแก้ตัวในเทปนี้คุณจอร์จและคุณพ่อทำสำเร็จนะครับ

เงินทุนสู้ชีวิตสูงสุดที่เราตั้งเอาไว้นะครับ สี่หมื่นบาท

ก็อย่างที่คุณจอร์ดได้กล่าวเอาไว้นะครับ
ยังคงเหมือนเดิมเอาไปทำพื้นบ้านต่อ
พวกเราทุกคนยินดีมากนะครับที่เป็นส่วนหนึ่ง

ได้ทำอะไรอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้อยากจะทำ
จอร์ดวันนี้มาในรายการของเราแล้ว

อยากให้พี่จอร์ดพูดทิ้งท้ายให้กับทุกคนที่ได้ดูพี่จอร์ดอยู่
พูดเพื่อสร้างกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ
ที่จริงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย

ทรงให้ยาที่ดีที่สุด

คำว่าพอเพียง เพียงพอเพราะพ่อสอนเนี่ย
คือวัคซีนของพ่อ
เป็นภูมิคุ้มกันความยากจนที่ดีที่สุด

ใครไม่อยากป่วยเพราะโรคความจน

คาถาบทนี้เรียกว่าหัวใจเศรษฐี
มีคำอยู่สี่คำ

พ่ออยู่หัวให้วัคซีนตัวนี้มานานแล้วครับ
อุคืออุฏฐานสัมปทา

หมั่นเพียรวิริยะอุตสาหะ

ทำมาหากินอย่างซื่อสัตย์
สุจริตขยันหา

อารักขสัมปทา
หามาได้ต้องเก็บให้ดี
ไม่ว่าหามาได้มากหรือหามาได้น้อย เก็บเอาไว้นะครับ
หาได้ สามสิบ บาท เก็บสัก ยี่สิบ ใช้สัก สิบ บาท
ตัวที่สามคือ กะกะคือกัลยาณมิตรตาเนี่ย สำคัญที่สุดทุกคนเกิดมาต้องมีเพื่อน
เพื่อนต้องเป็น กัลยาณมิตรไม่ใช่ปาปมิตรนะครับ
อย่าคบคนชั่วเป็นมิตร คบคนดีเป็นมิตร ชักชวนกันไปทางที่ดี
และท้ายสุดก็คือ สะ มาจากคำว่า สมะชีวิตตา
ใช้ชีวิตพอเพียงเยี่ยงพ่ออยู่หัวรัชกาลที่เก้าสอนไว้
แล้วเราจะหลุดพ้นความยากจน ฝากไว้ครับ
ครับวันนี้เราก็เรียกว่าเต็มอิ่มเต็มหัวใจกันจริง
จริงนะครับสำหรับในเรื่องของกำลังใจในเรื่องของความคิดในแง่ดี
ในเรื่องร้ายมีเรื่องดีกำเนิดขึ้นมา
วันนี้เราได้เห็นความรักความเสียสละของคุณพ่อของคุณจอร์ดนะครับ
ซึ่งเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตลาออกจากงานลาออกจากความสุขสบายทั้งหมด
มาปฏิบัติดูแลลูก ซึ่งช่วยตัวเองไม่ได้นะครับเป็นเวลายี่สิบสามปี
พ่อเป็นคนให้กำเนิดและเลี้ยงดูแล้วก็เกื้อกูลให้ลูกได้พึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด
ดุดดังพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่มีต่อปวงชนชาวไทย
ความรักของพ่อ ผ่านโครงการพระราชดำริมากมายนะครับ
ออกแบบไว้เพื่อช่วยเหลือคนไทยให้พึ่งพาตนเองได้มากที่สุดครับ
ค่ะผ่านไปแล้วสองเทปค่ะนะคะครั้งหน้าค่ะ
เราจะมาเจอกับคู่พ่อลูกที่คุณพ่อ พร้อมจะรับได้ทุกอย่าง
ซ่อมแซมดวงใจที่เจ็บปวดของลูกสาว ซ่อมแซมธนุบำรุงร่างกายของลูกสาว
ให้กลับมาแข็งแรงและฟื้นฟูอีกหนึ่งครั้งค่ะ
นั่นคือเทปของคุณอันนะคะเคยมารายการของเราครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วก็ร้องไม่ได้ตั้งแต่เพลงแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในครั้งหน้าจะมาพบกับเรื่องราวของคู่พ่อลูกคู่นี้
สุดแสนประทับใจในเดือนตุลาคมสี่เทปพิเศษของเราค่ะ ครับก็ติดตามร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้ใหม่นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้พวกเราทุกคนนะครับ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

วันแรกใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเข้าไป

ความรู้สึกตรงนั้นคืออันอันอยากตายอะค่ะ

ทุกครั้งที่อันลืมตามาอันจะเห็นพ่อ
ยืนอยู่ข้างเตียงแล้วก็จะจับมืออันไว้แน่น

อันก็คือพยายามจะสื่อสารบอกพ่อว่า